คุณผู้ชมมาดูอีกคลิปหนึ่งที่โซเชียลเขาแห่แชร์เหมือนกันค่ะ
กระบะสีดำเกียร์อายาวโลด
คือคืนปีใหม่ตีสองครึ่งขับรถไปถนนศรีนครินรู้อยู่แล้วมีด่านแน่นอน
เจอด่านปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะคุณผู้ชมดูเลยค่ะ

ถอยยาวเลยคุณผู้ชม

ใช่คือถอยแบบว่าไม่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับรถที่อยู่ข้างหลังเลย
แล้วถอยเร็วมากนี่วงแดงเกือบไม่ทันนะคือถอยแบบ คือถอย
ซึ่งตำรวจสองนายค่ะก็เลยต้องขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนตามล่ากระบะสีดำคันนี้
เพราะว่าเขาถอยแบบคือตำรวจก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ถอยยาวแล้วก็ถอยเร็วด้วย
พอตามไปถึงพักนึงเนี่ยรถกระบะก็หยุดครู่นึง

ตำรวจก็ตามไปแล้วคลิปเนี่ยก็หยุดการบันทึกไปนะคะ
จากนั้นพอถูกนำมาแชร์ในโซเชียลเนี่ยก็มีคนเขียนข้อความ
ระบุข้างใต้คลิปเนี่ยบอกว่า
รถกระบะเจอด่านใส่เกียร์อายาวโลด
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ

ถ้าไม่เมาก็ต้องมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในรถนั่นแหละ

เมาแล้วยังจะขับรถถือว่าอันตรายกับผู้อื่น
และไม่อนุญาตให้คนที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ

ตีสองครึ่งของวันที่หนึ่งมกราคม
เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

ก็ไปเห็นรถกระบะคันนี้ขับถอยหลัง

บริเวณทางลงสะพานศรีเอี่ยมอยู่

นต์มาตรวจสอบค่ะพอมาถึงรถกระบะจอด
จากนั้นก็ขับมุ่งหน้าไปทางลงสะพานเพื่อจะหลบหนี
แต่ทางเจ้าของคลิปเขาก็ให้ความเห็นว่าคงจะไม่รอดหรอก
เพราะว่าปกติเวลาตั้งด่านเนี่ยตำรวจเขาจะบีบการจราจร

ก็น่าจะไม่รอดนะคะ
น่าจะโดนเขาขับตามซะขนาดนั้น